ล่าสุดนะคะบอกเลยว่าจะแขวนไมค์

คือก่อนหน้านี้เนี่ยคือเรานำเสนอข่าวไปหลายครั้งแล้วค่ะ

ล่าสุดคอนเฟิร์มแล้วค่ะพี่ดาวบอกเลยนะคะพี่ไม่เอาแล้ว
เลิกหรือไม่เลิก คือเลิกแล้วนะคะปิดตำนานคือแกจะไปทำธุรกิจนั่นแหละค่ะ
ปิดตำนานเพลงฮิตนะคะมีเมียแล้วไม่เอามีเมียแล้วก็เอา
อันนี้ไม่เกี่ยวดิฉันร้องเองนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะ
เจอพี่ดาวมายุรีในงานคอนเสิร์ตส่งท้ายปลายปีไม่รู้จะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายหรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวบอกกับเรานะคะว่าพี่ลงลาวงการจริงๆแล้วแหละ ตอนนี้ประกาศขายชุดซึ่งตอนแรกตัดเอาไว้จะถ่ายทำ เอ็ม วี เนี่ยแหละค่ะ
แสนกว่าบาท คือมันติดโควิดอะคุณผู้ชมต้องยอมรับ สองสาม ปี ตอนแรกแกจะทำเพลงใหม่ เป็นการปิดตัวตัวเอง โอ้ลงทุนนะ

แกก็มานั่งคิดค่าโปรดักชั่นอีกสามแสนค่าชุดอีกสองห้าแสนครึ่งล้าน

มันแป๊บเดียวมันหายวับไปเลยแกก็เลยเออเก็บตังค์ไว้ดีกว่าค่ะ
เพื่อนฝูงลูกทุ่งที่มาวันเดียวกันพี่ฮายอภ

ก็ถามพี่ฮายพี่ฮายจริงเห็นร้องเพลงด้วยกัน
พี่ไม่คิดจะล้างแบบเพื่อนไว้บ้างเหรออะไรอย่างนี้
คืออยู่วงการมาตั้งนานพี่ดาวอยู่มาจะสามสิบปีสามสิบปีแล้วอะ
อืมแบบนั้นเลยนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
จริงพี่ดาวว่าจะหยุดทำงานเถิงแล้วนะเอาจริงแพลนจ
มันแพลนจนโควิดมาจนมันเลื่อนมันเลื่อน
อะซ้อมท่าเต้นก็จะลืมหมดแล้วแต่ชุดน่ะเสร็จแล้ว
ไม่พี่ดาวแรกว่าจะทำทิ้งทวนกับเพลงอภรตะสองเพลงนี้

พอเราทำมาทำไมเอาโควิดมาโควิดมาเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
จนขี้เกียจอะถ้าทำอีกก็โปรดักชั่นอีกสามแสน
นนะแต่เสื้อผ้าจ่ายแล้วก็แฟนอยู่ในห้องนั้นน่ะ

ก็เรียกพี่ศิลปินมาเอาหลายคนเหมือนกัน
มาเอาเสื้อผ้าให้พี่เขาไป

ก็อยู่อยู่บ้านทำเรื่องธุรกิจอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่คิดถึงเหรอพี่ร้องเพลงมาเกือบชีวิตทั้งชีวิตเลย
มันอาจจะอิ่มตัวด้วยมั้งคะแต่ว่ายังไง ก็มันมันลังถ้าเขาจะเลิกมันก็ยากนะแจ๊คนะ
เข้าใจเขาเขาแม้เขาสบายแล้ว อะนะก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราคิดถึงพี่ดาว เพราะว่าเพลงมีเมียแล้วมี

ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ยังเวียนวนอยู่นี่แหละค่ะ
แต่ว่าแกก็จะไปทำธุรกิจนี่แหละค่ะ
คิดถึงพี่ดาวเนอะใจหายเหมือนกัน
รอสนับสนุนธุรกิจของพี่ดาวต่อไปแล้วกันนะคะ